คุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกนะคะย้ำว่าเป็นข่าวแปลกเป็นเรื่องแปลก
มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะวันนี้เป็นวันสบาย
วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะเอาไปกันเลยค่ะอย่ารอนะคะ
ไปที่บ้านเลขที่ห้าสิบเก้าบ้านเลขที่
จัวหัวมันก็บอกเลยนะ มันเป็นข้อเท็จจริง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าไงแต่ที่เบอร์นี่คิดเอาเองนะคะ
ร้านขายของชำจุดนี้เขาเป็นร้านขายของชำอยู่ที่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะพอไปถึงไปเจอรถคันนี้ค่ะ
เป็นรถกระบะสีดำ หมายเลขทะเบียนสี่เก้าสามสองนะคะ
แต่ที่แปลกคือด้านข้างตัวรถด้านซ้ายมีรอยประหลาดมากเลย
บอกว่าเป็นรอยคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานมันเลื้อยผ่าน
เลื้อยตรงก็ไม่เลื้อยนะเลื้อยคดเคี้ยวไปมา

ชาวบ้านเขาก็มามุงดูกันนะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
เอ๊ะนี่เป็นรอยพญานาคหรือเปล่าขึ้นมาให้โชค
เป็นครีบเป็นเกร็ดอะไรประมาณนั้นเนอะ
พาดตัวรถเลยนะพาดจากด้านล่างเนี่ยฟู้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะ
สอบถามเจ้าของรถนะคะชื่อว่านายวัชราพรมานอกนะคะ
บอกว่ารถคันนี้ขับกลับมาจากซื้อของ
จอดรถที่หน้าบ้านตามปกติเพราะว่าบ้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำไง
ซื้อของมานะคะหลังจากนั้นมาสังเกตเห็นรอยแปลกด้านซ้ายของรถ
เดินไปดูใกล้ๆเห็นว่าเป็นรอยคล้ายกับรอยสัตว์เลื้อยคลาน
เลื้อยขึ้นบนรถไปแปลกใจค่ะไม่อยากเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว
รูปนี้ไม่เห็นคนเดียวแน่นอนนะคะตามเพื่อนบ้านมาดู
มุงดูสิคะรออะไรบอกว่าน่าจะเป็นรอยพญานาค
ขึ้นมาให้โชคให้ลาบเด้อ ทะเบียนรถอะไรก็ว่ากันไป